ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นั่งก่อนจะนอนเอนกาย
เชิญตามสบาย

เชิญเลยจะคุยจะเล่า

เล่ามาอย่าเมิน

แต่เรื่องเงินห้ามคุย

คำนะฉับมาเลย

ใหม่ก็สามารถร้องจนจบได้

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท

ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะ
ร้องถูกต้องไม่ผิดเลยนะครับ
จากเพลงของคุณยุ้ยญาติเยอะนะครับ

หมื่นเนี่ยพอจะไปทำอะไรได้บ้าง

เอาไปซื้อพันธุปลาสักนิดนึงได้ไหม

มีคนโตผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงแม่ไฟล์กับ
เฟิร์ส คนที่สองแต่งงานไปอยู่บ้านพ่อตา เขาก็ ผู้ชาย แล้วก็ เป็นผู้ชายผู้หญิงคะผู้ชาย

กับลูกชายอีกคนคนที่สอง

เขาก็สบายดีตามอัตภาพเขา

เราคาดเหลืออะไรเขาก็พอช่วยได้บ้าง

ณตอนนี้ก็มีแจ๊คที่อยู่คอยผ่อนแรงคุณแม่
ก่อนที่เราจะออกมาเนี่ยตอนที่เราเรียนหนังสือ
เด็กทุกคนมันต้องมีความฝันอยู่แล้ว
เคยฝันไหมครับว่าโตขึ้นเราอยากจะเป็นอะไร?

อยากจะไปเป็นการประมงนะการเพาะพันธุ์ปลา
แบบว่าผสมไข่ปลาให้ออกลูกได้เยอะ

เหมือนคิดค้นเพาะปลาพันธุ์ใหม่อย่างนี้

เรามีวิธีเรียนสายอาชีพทางด้านนี้ได้ยังไงมั่ง

ณตอนนี้ก็คือว่าแจ็คต้องช่วยคุณแม่ทำงาน
แต่ว่าบนเวทีแห่งนี้พี่ไหมสามารถสามารถทำให้เรื่องมันผ่อนหนักเป็นเบาได้
โดยการเอาเสียงเพลงมาสู้กับการแข่งขันบนเวทีของเรา
ถ้าวันนี้ทำได้ตามเป้าไม่แน่เขาอาจจะกลับไปได้เรียนในส่วนที่เขาสมควรจะได้นะพี่หมายสงสารลูก

ใช่สงสารลูกอยากให้ลูกได้เรียน
ครับถ้าอย่างนั้นคุณหมายต้องตั้งใจนะครับ

ตั้งใจร้องเพลงให้ดีเพราะว่าเพลงต่อไปนี้จะเป็นเพลงที่สี่แล้วนะครับ
ตอนนี้คุณไหมมีตัวช่วยเหลืออยู่สองตัวช่วยนะครับ
ในเพลงนี้นะครับเพลงที่สี่มีมูลค่า หกหมื่น บาทแล้ว
สามารถเอาไปใช้หนี้ได้แล้วเหลืออีกหมื่นหนึ่งด้วย
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ
เพลงนี้จะว่า ง่ายก็ไม่ง่ายซะทีเดียว
จะว่ายากก็ไม่ยากสักทีเดียวเป็นเพลงกึ่ง
แต่ว่าก็เป็นเพลงแห่งสหัสวรรษคือหมายความว่าคนรู้จักกันทั่วไปหมด
ไม่มีใครเลยที่ร้องไม่ได้โดยเฉพาะในหมู่ดารา
แต่ว่าต้องถามพี่ใหม่ว่าเพลงนี้
มัน เข้ามาในหูเราบ้างไหม เป็นไงครับ

เพลงนี้กับเพลงที่แล้วอันไหนยากกว่ากัน

เพราะว่าอันนั้นมันมีสองท่อนอันนี้มันจะมีหลายแยกหน่อย
ก็ต้องตัดสินใจแล้วนะครับ
ถ้าหยุดได้สี่หมื่นรับสี่หมื่นเลยแน่ไม่เสี่ยงไม่อะไรแล้ว
แต่ถ้าอยากจะไปต่อให้ได้หกหมื่นก็ต้องสู้

เหลือครึ่งหนึ่งจากสี่หมื่นเหลือสองหมื่น

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับ

จะสู้หรือจะหยุดครับ

อุปกรณ์อาวุธที่จะไปสู้เขามีอยู่แล้วนะครับ

จะได้เหรอ ไหนบอกว่าเพลงนี้ยากกว่าเพลงที่แล้ว รวบรวมการตัดสินใจนะครับปรึกษาทางสายตากับสามี
ใช้หรือไม่ใช้ครับ มา เชียร์กันหน่อย ใช้ค่ะ โอเค เลือกให้ดีนะครับเลือกไปแล้วคือแผ่นที่ห้าและแผ่นที่สองนะครับเหลือ

พบบ่อเงิน เขาจะเมินไม่ว่า รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา หัวใจวิวก็ป้องเสียว่า เราเกิด